นาฬิกาสิบห้านาทีติดตามข่าวกันต่อนะครับ

เรียกให้แท็กซี่มารับไปส่งที่โรงพยาบาลที่ฝากคันไว้
แต่ระยะทางมันก็ไกลรถมันก็ติด
ไปไม่ถึงโรงพยาบาลแวะเข้าโรงพักก่อน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่โรงพักช่วยทำคลอดให้คุณ
นี่ไงเริ่มต้นก็ซูมที่กทเลยเนี่ย
เอาเหรอ แม่ดูเลขทะเบียนรถกันก่อนเลยเหรอฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสองทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้
ขณะที่อาสากู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยู
กำลังจอดรอเหตุด่วนเหตุร้ายอยู่ที่หน้าโรงพักบางเขน
ก็เห็นว่ามีแท็กซี่เขียวเหลืองขับมารีบจอด

บอกว่ามีผู้โดยสารหญิงท้องแก่ปวดท้องใกล้จะคลอด
ตอนนี้น้ำเดินแล้วอยู่ในรถ
เอาล่ะอาสากู้ภัยทำไงดีก็ต้องช่วยกันดูแลเบื้องต้น
และประสานงานรถกู้ชีพคุ้มกล้าวที่เชี่ยวชาญกว่า
มาช่วยเหลือและทำคลอดให้ใช้เวลาสักสิบนาที
นางสาวสุดาพัฒน์เจริญพัฒน์ก็คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง

แต่ต้องเรียกแบบนี้นะคนโบราณ ใช่เด็กเกิดใหม่ต้องบอกอย่างนั้น

ผีจะได้ไม่มาเอาอย่างนี้ใช่ไหมฮะเป็นความเชื่อ
ปลอดภัยทั้งแม่และลูกล่ะครับโดยเป็นลูกคนที่สองของเธอ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพล
เพื่อพักฟื้นและก็เช็คอาการแล้วนะครับ

คนขับแท็กซี่เล่าให้ฟังว่าไปรับผู้โดยสารสาวท้องแก่รายนี้
มาจากซอยพระหลโยธินสี่สิบ
เพื่อจะไปโรงพยาบาลวิพาบรามปากเกร็ด
ฝากท้องไกลเหมือนกันนะคุณนะจากที่พักนะครับ

ขณะที่ขับรถอยู่บนถนนพะหนโยธิน
มุ่งหน้าวงเวียนอนุสาวรีบางเขน
โอ้โหตรงนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยคุณรถติดมากนะครับ

ก็ต้องการจราจรแน่นขนาดกว่าเดิมด้วย
ที่รถติดเพราะว่าตรงนั้นเขาทำทางรถไฟฟ้า
ทำเส้นทางอะไรต่างเยอะแยะเลยนะครับ
รถติดผู้โดยสารก็เจ็บท้องหนัก
แล้วก็เห็นว่ามีมูลิธิรถของมูลิธิจอดอยู่ในโรงพักบางเขน
ทีนี้แหละครับโชเฟอร์แท็กซี่ก็เลยตัดสินใจ
เลี้ยวรถเข้าไปขอความช่วยเหลือจนกระทั่งแม่ลูกปลอดภัยนะครับ
งานนี้ชาวบ้านก็ส่องเลขทะเบียนแท็กซี่เหมือนคุณอาบริยาเลย

บอกได้ไหมคะ เลขทะเบียนแท็กซี่เหรอครับ
มมดชดาพอไหม ไม่พอสิเลขสิ
กรุงเทพมหานครนะครับเห็นกันชัดไปเลยนะครับ
บางคนก็ไปส่องเลยเลขของอาสากู้ภัย

หรือว่าน้องทารกไหมน้องเกิดวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมง
รหัสโรงพักเอาไหม ครบแล้วค่ะศูนย์ถึงเก้า
ยังไงก็แสดงความยินดี happy birthday น้องด้วยนะคะ